ตำรวจภูธรแม่อายในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ไปเจอผู้ชาย สี่ คนด้วยกันเป็นผู้ชายเป็นกลุ่มชายฉกรรจ์ที่ต้องสงสัยว่าเป็นพ่อค้ายาเสพติดนะคะ
ขอหมายค้นไป แล้วเข้าไปตรวจค้นเกิดการยิงปะทะกันขึ้นมานะคะ สิ้นเสียงปืนเจ้าหน้าที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บไปหนึ่งนายนะคะ
ส่วนหนึ่งในสี่ของผู้ต้องหาถูกยิงเสียชีวิตหนึ่งรายค่ะแต่ว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
จับกลุ่มตัวเพิ่มได้อีกหนึ่งคนสำหรับคนร้ายที่หลบหนีไปตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจชุดสืบสวนสพแม่อายนำกำลังไปตรวจค้นและจับผู้ต้องหาในคดียาเสพติดพื้นที่นี้เป็นสวนลิ้นจี่นะคะ
ในหมู่ที่ แปด ตำบลแม่นาวางอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ หลังจากได้รับแจ้งว่าไปพบบุคคลต้องสงสัย
หนีไปกบดานอยู่ในสวนลิ้นจี่บนดอยค่ะเจ้าหน้าที่เดินเท้าเข้าไปเลยนะคะ
ไปเจอกระท่อมบนดอยและในนั้นมีผู้ชายเป็นชายชะกันสี่คนกำลังนั่งอยู่ริมกระท่อม
แจ้งขอตรวจค้นแต่ยังไม่ได้ทันสิ้นเสียงขอตรวจค้นเลยมีเสียงปืนจากกลุ่มชายฉกรรจ์ดังออกมาสองนัด
สิบตำรวจโทกฤษแก้วใจมาผบหมู่งานสืบสวนสภแม่อายล้มลงค่ะ
เลือดไหลออกที่บริเวณช่องท้องเจ้าหน้าที่ที่เฝ้าระวังอยู่
ยิงสวนเข้าไปในกระท่อมทันทีทำให้ผู้ชายสี่คนซึ่งนั่งอยู่บริเวณกระท่อม
ยิงสวนออกมาอีกสี่นัดเป็นการเปิดทางหลบหนีเท่านั้นแหละค่ะ
เกิดการยิงปะทะกันระหว่างกลุ่มคนร้ายกับเจ้าหน้าที่หลังสิ้นเสียงปืน
ฝ่ายผู้ต้องหาถูกยิงเสียชีวิตไปหนึ่งรายนะคะชื่อว่านายหยีเยงทองขาว
อายุสี่สิบเก้าปีส่วนที่เหลืออีกสามคนอาศัยช่วงชุลมุนวิ่งหนีไปค่ะ
แต่ว่าล่าสุดช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะตำรวจสภแม่อายสนที่กำลังกับทหารตชดและฝ่ายปกครอง
ลงพื้นที่ติดตามตัวคนร้ายที่หลบหนีไปเมื่อคืนที่ผ่านมาในสามคน ไปเจอตัว
หนึ่งคนนะคะชื่อว่านายยอตะจะหยีผู้ต้องหาตามหมายจับคดีครอบครองยาเสพติด
เพื่อจำหน่ายและเป็นผู้ต้องสงสัยร่วมก่อเหตุยิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่เมื่อวานนี้
พบนายยอตะซ่อนตัวอยู่ในบ้านค่ะจากการตรวจค้นไปเจอปืนแก๊ปหนึ่งกระบอก
นำตัวไปที่โรงพักสอบสวนเพิ่มเติมดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ขณะนี้เองเจ้าหน้าที่เร่งติดตามตัวคนร้ายที่ยังคงหลบหนี
ตอนนี้เหลืออีกสองคนนะคะพยายามทำงานให้เร็วที่สุดเลยค่ะตำรวจ
ขณะนี้พันธุ์ตำรวจเอกชนลเทพใหม่ชัย
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรแม่อายกำชับ
ให้เจ้าหน้าที่จับผู้ต้องหาทั้งสองคนที่ยังคงหลบหนี
ด้วยความระมัดระวังเพราะเกรงว่าจะเกิดการปะทะกันอีกนะคะ
ส่วนสิบตำรวจโทกฤษที่ถูกยิง
ขณะที่เข้าไปขอตรวจค้นที่กระท่อมที่ผู้ชายทั้งสี่คนนี้อยู่
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนครพิงเชียงใหม่
อาการปลอดภัยแล้วด้วยนะคะเนี่ยนะคะเนื่องจากกระสุน
ไม่ได้เข้าไปถูกจุดสำคัญค่ะ